มาดูคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยากันหน่อยนะคะช่วงนี้ค่ะ
คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาจากสามหน่วยงานเนี่ยนะคะ
ว่าจะเป็นอายการแล้วก็แต่งตั้งมาจากนายกรัฐมนตรี
ฝั่งของตำรวจเขาก็ทำงานกันปล่อยให้ทำงานไปนะคะ
เพราะว่ายังคงเป็นข้อสงสัยของสังคมอยู่นะคะ
หลังจากที่อายการสั่งไม่ฟ้อง
แต่ทีนี้อายการสั่งไม่ฟ้องมันมีช่วงเวลาหนึ่งนะคะ
ที่ทางบอสอยู่วิทยาเนี่ยเขามีการร้องขอความเป็น
ทำให้สอบประจักษ์พยานเพิ่มเติม
และมีประจักษ์พยานเข้ามาให้การเพิ่มเติมสองคนด้วยกัน
ก็คือพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตรและนายจารุชาติมาทอง
ซึ่งการให้การของสองคนนี้ทำให้คดีมันพลิก
เกิดการสั่งไม่ฟ้องขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของความเร็ว
มันไปเกี่ยวเนื่องกับความเร็วที่บอสอยู่วิทยา
ขับรถในช่วงวันนั้น
แต่ว่าหนึ่งในสองคนนี้ก็คือนายจารุชาติมาสทองล่าสุด
คืนวันพุธเข้าสู่วันพระฤหัสสบดีที่ผ่านมา
เขาไปประสบอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดเชียงใหม่
นายจารุชาติเสียชีวิตเลยนะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันไปเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งเสร็จค่ะได้ประสบอุบัติเหตุนะคะ
สำหรับนายจารุชาตินะคะก็คืออุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์
เขาเสียชีวิตค่ะจุดเกิดเหตุคือถนนห้วยแก้วค่ะ
เข้าเมืองตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะจะเห็นว่านายจรุชาติ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟนายจรุชาติคือสีแดงนะคะ
ส่วนคู่กรณีชื่อวนายสมชายเนี่ยสีเหลือง
นายจรุชาติขี่ฮอนด้าเวฟไปชนท้าย
รถจักรยานยนต์คู่กรณีก็คือนายสมชายตาวินโตซึ่งอยู่ด้านหน้า
นายจารุชาติหลังจากไปชนท้ายเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ศีรษะไปกระแทกกับพื้นเจ็บสาหัสกู้ภัยมาถึง
เร่งปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่สุดท้ายเสียชีวิตสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
ส่วนคู่กรณีคือนายสมชายนะคะได้รับบาดเจ็บปานกลาง
ก็รักษาและอนุญาตให้กลับบ้านได้บ่ายสามครึ่งของวันถัดมา
ผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในร่างกายของทั้งสองคนนี้นะคะ
ระบุว่าพบแอลกอฮอลในร่างกายทั้งคู่ค่ะหลังจากนั้น
ญาติของนายจารุชาติเดินทางมารับศพทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับนายจารุชาติที่ไปเป็นพยานในคดีของบอส
เพราะนายจารุชาติไม่เคยเล่าให้ฟัง
ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแม้แต่คนที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือลูก

เรื่องนี้ค่ะขออภัยนะคะพลตำรวจตรีพิเชษจีระนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่า
จะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้อย่างตรงไปตรงมาหลังจาก
มีการตั้งข้อสงสัยว่ามันไปเกี่ยวข้องกับคดีบอสหรือเปล่าเนี่ยนะคะท่านบอกว่าจะทำคดีนี้ให้ตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยและไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงใจของคนในสังคม
เกี่ยวกับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าคนก็ต้องคิดเชื่อมโยงกันไป
เพราะจริงแล้วจารุชาติกำลังจะถูกเรียกตัวไปสอบเพิ่มเติมวันที่ห้าสิงหาคม
จากคณะกรรมธิการของสภาผู้แทนราชดร
แต่ว่ามาประสบเหตุทำให้เสียชีวิตซะก่อน
คนเองก็ต้องก็ต้องสงสัยในประเด็นนั้นแหละนะฮะ
ทีนี้เมื่อวานคณะกรรมธิการตำรวจสภาผู้แทนราชดร
แถลงผลการเชิญตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ในคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
โดยนายนัชนนศรีก่อเกื้อโฆษกกรรมธิการ
ก็บอกว่าข้อสงสัยสำคัญว่าเหตุใดไม่มีการแจ้งข้อหา
ในการพบสารแปลกปลอมที่เกิดจากสารเสพติดประเภทโคเคน

ทั้งที่มีผลการตรวจทางนิติเวชวิทยายืนยันแล้ว
จากการตรวจเลือดจากในบอสนะครับ
พนักงานสอบสวนในคดีนี้ให้ปากคำว่า
จากการตรวจเลือดนายวรยุทธ์เนี่ยพบโคเคนจริง
แล้วถามว่าทำไมถึงไม่แจ้งข้อหานี้
เขาให้เหตุผลว่าที่ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาในคดีนี้
เพราะได้รับการยืนยันจากทันตแพทย์หรือหมอฟันว่า
นายวรยุทธ์เนี่ยได้รับการใช้ยาที่มีส่วนผสมของโคเคน
ในการรักษาในการทำฟัน
หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเออมันจริงเหรอ

คุณหมอ หลายท่านนะโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า นะฮะอืม

ถูกต้องนะฮะทั้งนี้พนักงานสอบสวนนะฮะไม่ได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจนว่า
การให้ยาให้ยาไปเมื่อไหร่
แล้วรักษาอะไรถึงต้องมีส่วนผสมของสารแปลกปลอมนั้น
และไม่มีใบรับรองแพทย์ยืนยันเพราะเป็นการชี้แจงปากเปล่าเท่านั้นนะฮะ
กรรมธิการก็ยืนยันได้ว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย
มีความไม่ชอบทำเกิดขึ้นหลายประเด็น
ทำให้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมีการเชิญอายการที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงต่อกรรมาธิการเพิ่มเติมด้วย
วันประมาณวันที่สี่ที่ห้าเนาะสิงหาคมนะคะ
ขณะที่เรื่องของโคเคนที่ผลการตรวจ
เขาบอกว่าเป็นโคเคนที่เกิดจากการทำฟันใช่ไหม
การให้การปากเปล่าโดยอ้างแบบนี้
ไปถามผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออส
เป็นอาจารย์ประจำคณะภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับโคเคนในคดีนี้บอกว่าโคเคนที่ตรวจพบในเลือด
มันเกิดจากการเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์ไม่แน่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับโคเคนที่เอาไว้รักษาฟัน
โคเคนที่ใช้เป็นยาชาเฉพาะที่ในงานทันตกรรมเวลาหมอใช้เขาจะใช้ปริมาณที่น้อย
ต่างจากตัวที่พบในเลือด ด้านเพจทันตแพทย์ชื่อดังห้องทำฟันหมายเลขสิบ
ก็ได้โพสต์ข้อความนะคะให้ข้อมูลว่าโคเคนที่อ้างถึงว่าใช้ในงานทันตกรรมเนี่ย
มีจริงแต่เป็นยาที่ใช้เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อน นานไหมล่ะ โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว เขาไม่ใช้กันแล้ว ห้าสิบปีแล้วนะ เออนะฮะ
เนี่ยพอมันเป็นข่าวแบบนี้ไปหลายคนที่ทำฟันอยู่ก็บอกอ้าว
แล้วถ้าเกิดฉันไปโดนตรวจเลือด ฉันจะไม่เจอสารในร่างกายฉันแบบนี้เหรอ เออนั่นสิ
ฉันจะไม่ถูกกล่าวหาว่าเสพโคเคนเหรอ เอานั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
คือเรื่องของโคเคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเคมีนะคะ
นักเคมีเขาจะรู้ว่าไอ้โคเคนที่อยู่ในร่างกายของคุณเนี่ย
มันเกิดจากการเสพหรือจากการทำฟันกันแน่ปริมาณเอ่อ
เรื่องของลักษณะเลือดอย่างนี้มันตรวจรู้นะคะเอาล่ะ
ก็เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจครับ
แล้วก็ตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยเยอะว่ากฎหมายเนี่ย
บังคับใช้อย่างเท่าเทียมหรือเท่าแบบเทียมนะคะ
ฝากด้วยค่ะ ตอบคำถามสังคมให้ได้ดีกว่านะครับ